คือคุณลุงเก็บของเก่าคนนี้นะเขาเที่ยวไปบอกเพื่อนบ้านว่า
ผีหลอกผีจะมาเอาชีวิตเขาวันนี้ผีจะมาเอาชีวิตแล้ว
เขาพูดแบบนี้ค่ะอยู่สามสี่วันจนเมื่อวานก็ยังพูดอยู่
แล้วเดี๋ยวให้ดูค่ะเหตุการณ์เมื่อตอนตีสองที่ผ่านมานี่
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและนี่แหละค่ะพรากชีวิตลุงไปจริง
ลุงเสียชีวิตอยู่คากองเพลิงแบบนี้สภาพแบบนั่งนั่งคุกเข่าอะ
ครับเออเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเมื่อตอนสักประมาณตีสอง
ไฟไหม้บ้านแล้วก็มีคนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้ที่วงอยู่นั่นแหละค่ะคือผู้ตายนะคะ
ใช่ก็ต้องเบลอภาพไว้สักนิดหนึ่งนะฮะลักษณะอย่างที่บอกว่า
นั่งคุกเข่าเสียชีวิตไฟคลอกดำเป็นตอตะโกเลยครับ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยบางกระดีแปดแยกหนึ่งขีด
แถวบางขุนเทียนน่ะนะคะตำรวจสนสแหมดำเนี่ย
แล้วก็มีการประสานกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงบางขุนเทียน
รวมถึงพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ป่อเต็กตึงเข้าไปตรวจสอบค่ะ
ที่พักตรงนี้เรียกว่าเป็นเพลิงพักที่สร้างด้วยโครงเหล็ก
เป็นชั้นเดียวอะคุณผู้ชมแล้วไฟไหม้เต็มพื้นที่ไปหมดเลยนะคะ
เพราะว่าตรงนั้นน่ะก็มีพวกขวดน้ำพลาสติกที่ลุงผู้ตายเนี่ย
เก็บของเก่าเก็บขวดน้ำเอามา ไว้แ ล้วมันเป็นเชื้อเพลิงอะค่ะ ครั บ
ดูสิไฟไหม้อยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมงวอดไปหมดจริงนะคะ
แล้วพอไปตรวจสอบหลังจากที่ไฟดับลงแล้วเนี่ย
ไปเจอศพของนายสมศักดิ์ทองสมคิดอายุหกสิบแปดปีค่ะ
ซึ่งมีอาชีพเก็บของเก่าสภาพคือเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
ถูกไฟคลอกดำไปหมดทั้งตัวเลยนะคะลักษณะคือนั่งคุกเข่า
อยู่ตรงด้านหลังของเพลิงพักค่ะ ทีนี้ต้องไปถามเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านก็คือนายสุภเชษเล่าให้ฟังบอกว่าตัวผมกับนายสมศักดิ์เนี่ยนะ
ปกติจะกินด้วยกันประจำกินดื่มดื่มเหล้าตั้งวงด้วยกัน
แล้วนายสมศักดิ์จะชอบจุดไฟตรงหลังบ้าน
บางทีอากาศมันเย็นช่วงนี้ไงก็จะจุดไฟเหมือนกับเอาไออุ่นคลายความหนาวนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังนะก่อนจะเกิดเหตุสักประมาณสามวัน
ตัวของนายสมศักดิ์เนี่ยมาบอกกับเพื่อนบ้านบอกว่าเนี่ยเจอผีหลอก
แล้วผีจะมาเอาชีวิตไปอยู่ด้วยเพื่อนบ้านตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ
จนเมื่อวานเมื่อวานตอนเที่ยงเนี่ยตัวนายสมศักดิ์ก็ไปเล่าเรื่องนี้
ให้กับคนอื่นฟังว่าวันนี้แล้วนะวันนี้แล้วนะจะไปอยู่กับเขาแล้ว
เขาจะมารับแล้วเขาในที่นี้ก็หมายถึงผีที่ว่าเนี่ยนะคะ
จนเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมตีหนึ่งสี่สิบเจ็ดนาทีทุกคนหลับอยู่ไง
แล้วได้กลิ่นเหม็นไหม้พอตื่นมาดูอ้าวไฟไหม้ที่พักของนายสมศักดิ์แล้ว

แกก็บอกว่าอะไรนะแกบอกว่าฉันกลัวนี่มีคนจะมาเอาไป
ไปอยู่ด้วย เมาชีวิตไป เมาชีวิตไปแกก็ แกก็เมาเหล้าด้วย
เมื่อวานมีเขาเล่าให้พี่คนไหนฟังไหม
บอกว่าไปแล้วนะเขาว่าอย่างนี้ไปแล้ว

ปกตินี่แกมีดื่มสุรามีอะไรยังไง

กินทุกวันนี่แหละที่แกเมาที่แกเห็นผีนั่นแหละ

ตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อไม่ได้ใส่ใจอะไรเรื่องนี้ใช่ไหม
แล้วพอมาเกิดเรื่องนี้แล้วก็มาพบกับสิ่งที่พูดรู้สึกไง

โอ้โหเนี่ยพูดเป็นลางผีจะมาเอาตัวไปนะฮะแต่ว่า
สาเหตุที่แท้จริงของไฟไหม้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะ
ก็ต้องดูแหละว่าเกี่ยวไหมกับที่บอกว่าจุดไฟคลายหนาว
เดี๋ยวอันนี้ต้องให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบนะคะ
ว่ามาจากอะไรกันแน่ เรื่องของเมาด้วยนะฮะ
ถูกต้องค่ะแต่ตอนนี้ต้องส่งศพของลุงไปที่โรงพยาบาลสิริราช
เพื่อผ่าพิสูจน์นะคะแล้วเดี๋ยวประสาน ญาติ
ให้นำร่างไปประกอบพิธีตามศาสนาค่ะ ครับ